ไปที่อาเจนติน่าไปติดตามกีฬายูสโอลิมปิกนะครับ

หลังจากที่สร้างเหตุการณ์นะครับ
ให้คนทั่วโลกนั้นได้อึ้งกับการอยู่รอดนะครับ

ถือว่าเป็นรายการที่ดังมากครับ ในสหรัฐอเมริกา
ด้วยความที่ทั้ง สิบสาม คนเนี่ยเปรียบเหมือนแรงบันดาลใจในการต่อสู้แล้วก็ไม่ยอมแพ้เพื่อเอาชีวิตรอดครับ
จากเหตุการณ์ที่ติดถ้ำหลวงที่จังหวัดเชียงรายเป็นเวลา สิบเจ็ด วันด้วยกันเมื่อเดือนมิถุนายน
ก่อนจะได้รับการช่วยเหลือจากทั่วโลกจนรอดชีวิตออกมาได้
แล้วก็กลายเป็นที่เล่าขานทำให้พวกเขานั้นมีโอกาสได้ไปร่วมกิจกรรมมากมาย
พิธีกรนะครับก็ถามว่าชื่นชอบสลาตันอิบราฮิโมวิชหรือไม่
ก่อนที่จะเชิญอดีตดาวยิงทีมชาติสวีเดนครับ
ออกมาเป็นแขกรับเชิญพิเศษครับ
ทำเอาทีมหมูป่าเนี่ยตื่นเต้นในยกใหญ่เนี่ยครับ
ที่อเมริกาเนี่ยเขาทำอะไรเขาทำแบบนี้เลยครับ
ทำให้เห็นว่าเขาเตรียมการมาครับแล้วก็เป็นช็อตประทับใจจริงครับ
ตันนี้ก็แตะมือทุกคนแล้วก็ลงมานั่งบนโซฟาตัวเดียวอย่างเป็นกันเองครับ

แล้วก็กล่าวยกย่องทีมหมูป่าว่าทุกคนน่าจะมีความกล้าหารมากกว่าตัวเขาอีก
และทีมนี้ก็แสดงให้เห็นถึงทีมเวิร์คและความอดทน
รวมทั้งเชื่อซึ่งกันและกันนะครับ
แล้วก็ยังมีสติตลอดจนใช้สมาธิอย่างยอดเยี่ยมจนสามารถรอดชีวิตออกมาได้
บางทีนะครับเขาบอกว่าอาจจะเป็นทีมฟุตบอลที่เจ๋งที่สุดในโลกก็ได้ครับ
นี่คือคำพูดของสลาตันอิบาฮิโมวิชนะครับ